ระทึกที่เกิดขึ้นประมาณเก้าโมงกว่าเมื่อเช้านี้เองนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดเขาบอกว่าอาคารแห่งนี้ถล่มจนได้
เพราะจริงเป็นอาคารที่กำลังอยู่ระหว่างการลื้อถอนนะครับ
เป็นอาคารซึ่งเป็นโรงงานผลิตน้ำยาล้างตาอายุเก่ากว่า สี่สิบ ปี

คือก่อนหน้านี้มันมีเสียงแบบผิดปกติไงคุณ
เหมือนเสียงปึ้งตั้งตึ้งอะไรอย่างนี้นะฮะ

ลั่นของอาคารมาหลายต่อหลายวันแล้วนะครับ
ท้ายที่สุดนะฮะเมื่อเช้าประมาณเก้าโมงครึ่ง
อาคารเก่าหลังนี้ในเขตโรงงานเก่าอย่างที่บอกไป
เป็นโรงงานผลิตน้ำยาล้างตาอายุเก่ากว่า สี่สิบ ปี
ในถนนลาดพร้าวซอยแปดเขตจตุจักร
ซึ่งเป็นถนนที่จะเป็นทางลัดเชื่อมวิภาวดียี่สิบสองอะ

แผงเหล็กขวางกลางถนนเศษซากปูน
หล่นเต็มกลางถนนเลยแล้วก็ไปเกี่ยวเสาไฟฝั่งตรงข้าม
เสาไฟล้มไปห้าต้นนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหก่อนหน้านั้นมันมีเสียงดัง
แบบเสียงลั่นของอาคารมาหลายครั้งแล้ว
กระทั่งถล่มจนได้นะครับ
เขาก็โบกรถไม่ให้เข้าไม่ให้ออกปกตินี่แหละ

แต่นี้ป้าพอป้าปวดฉี่ป้าก็ไปฉี่
พอกลับมามายืนมายืนตรงนี้พอดีเห็นเลยเหตุการณ์
คือเหตุการณ์ว่าเฮ้ยทำไมมันดังมากมากมายขนาดนี้
สังกษีก็พังลงมาแล้วก็เสานั้นก็พังลงมา

ไม่มีใครค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเวลาที่ดีมาก

ปกติจะมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านแต่รถใหญ่เขาไม่ให้ผ่านอยู่แล้ว
ปกติเขาปิดแล้วเขาปิดถนนไหมป้าหรือว่าไม่ได้ ปิดปิดอะ
ถ้ารถใหญ่มานะถ้ามันมาแบบจำเป็นจริง
เขาก็จะบอกเขาจะวอบอกว่าเออมีรถมานะ

เขาก็จะมีกลวยตั้งให้มาผ่านผ่านมาตรงนี้ค่ะ

แบบว่าวันเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วโหแบบ
ป้าไม่เคยตกป้าไม่เคยตกใจขนาดนี้
แทบช็อก
ชาวบ้านบอกโอ้โหมันมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็เมื่อวานวันอาทิตย์จริงทางโรงงานแห่งนี้
เขาไม่ได้มีการซ่อมหรือมีการต่อเติมนะ

เพราะเป็นล้อมรั้วไว้แบบนี้คุณล้อมรั้วสังกษี
จนเกิดเป็นเหตุการณ์อาคารถล่มจนได้นะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งรื้อถอนเศษซากอาคาร

แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าแล้วก็อินเทอร์เน็ตต่าง
ก็พยายามเข้ามาซ่อมแซมและให้บริการประชาชนนะฮะ
โชคดีเหตุนี้ไม่มีใครที่ขับรถหรือว่าเดินผ่านตรงนี้พอดีนะครับ